ทุกผู้ชมครับเรื่องของการชุมนุมกลุ่มรัศดรวันพรุ่งนี้นะครับ
ที่ประกาศเอาไว้ว่าจะไปที่ หน้าสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
รวมตัวกันก่อน สิบห้านาฬิกาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
เพื่อลดการปะทะจากม็อบจัดตั้งไม่ไปสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ที่แยกรัชโยธินนะครับสำนักงานใหญ่อยู่ตรงนั้นนะครับ
และเพื่อไม่ให้เดินตามเกมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
บอกว่า สิบห้านาฬิกาเนี่ยจะไปร่วมทวงคืนทรัพย์สินที่ควรเป็นของราษฎรนะครับ
แล้วก็บอกว่าจะมีทีมงานไปดูแลมวลชนที่ไม่ทราบข่าว
แล้วเผลอไปอนุสวรีประชาธิปไตย
นี่นะฮะณขณะนี้นะครับเพิ่งไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่แหละ ใช่ค่ะ
ที่เพิ่งลงข้อความเอาไว้นะครับแต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหวอีกทีหนึ่งนะครับ